เมื่อคืนเขาให้การรับสารภาพว่าเขาเป็นคนนำลูกเนี่ยไปทิ้งในแม่น้ำเองนะครับนะฮะ
ก็สาเหตุก็เกิดจากเขาบอกว่านะฮะอันนี้คำให้การเขาก่อนนะฮะ
เขาบอกว่าเขาอุ้มลูกแล้วลูกพลัดตกลงจากมือนะครับนะ
เมื่อตกลงไปที่พื้นเนี่ยลูกก็มีอาการชักนะครับ
จากนั้นเขาก็ตกใจนะก็เลยไม่ทราบจะทำยังไงก็เลยเอาลูกไปทิ้งน้ำนะฮะซึ่ง

วิชาชีพนะฮะแล้วก็สอบสวนรายละเอียดทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
พื่อจะเอาเข้าสำนวนการสอบสวน ว่าประเด็นที่เด็กเสียชีวิตเนี่ยเด็กเสียชีวิตยังไงแน่
นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เชื่อมั่นว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิตก่อนที่จะไปทิ้งน้ำแน่นอนนะครับ
ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยจากข้อมูลของอนามัยนะครับในพื้นที่อนามัยเขาก็
ซึ่งเราได้มีการสอบเข้าสำนวนไปแล้วนะครับอนามัยเขาก็บอกว่า
น้องนี่นะครับตอนที่คุณแม่พามาหาหมอเนี่ยมีไข้สูงถึงสามสิบเก้าองศานะฮะ
ซึ่งอนามัยเขาก็บอกแล้วว่าให้รีบพาไปรักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดนะครับ
ว่านิ่มเนี่ยก็ไม่ได้พาไปรักษานะครับทีนี้
ส่วนนี้เนี่ยเราก็สันนิษฐานไว้ก่อนแล้วว่าเด็กอายุขนาดแปดเดือนนะครับนะ
เมื่อไข้สูงถึงสามสิบเก้าองศาเนี่ยยังไงก็ต้องชักนะแล้วก็อาจจะถึงแก่เสียชีวิตนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวประเด็นส่วนนี้เดี๋ยวเราจะสอบให้ชัดอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือวันนี้เราก็เอานักประดาน้ำนะครับ
จากกองบังคับการตำรวจน้ำเนี่ยเข้ามาช่วยในการงมหาศพนะฮะ
หาศพของของเด็กนะฮะ นะครับทั้งหมดนะครับเพื่อเพื่อจะปูพรมค้นอีกทีหนึ่งนะครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้น เดี๋ยววันนี้เนี่ยในเรื่องของการสอบสวนก็จะพยายามจะปิดให้ได้วันนี้
รวมถึงการแจ้งข้อเก่าหานะครับ
จุดที่เป็นแม่น้ำเนี่ยค่ะมันอยู่ห่างจากบ้านเยอะไหมคะ ไม่เยอะ

ตรงที่ทิ้งนะฮะ ครับ ครับใช่ครับ

แล้วที่รับสารภาพนี้รับสารภาพตั้งแต่วันไหนครับหรือว่ารับสัมภาษณ์สดร้อน

ท่านรองครับแล้วได้ถามเรื่องคราบเลือดไหมฮะว่ามาจากไหนกันแน่ครับ
ถ้าหากว่าพลัดทำลูกตกลงน้ำเนี่ยเอ๊ะแล้วคราบเลือดของเด็กอะมายังไงฮะ
ครับนี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราเราจะเอามามาซักรายละเอียดทั้งหมดและให้นำชี้นะครับ
พร้อมทั้งวันนี้ผมก็สั่งทั้งกองคับการตำรวจน้ำนะครับในการค้นนะครับ
ในการค้นทางน้ำแล้วก็ให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเนี่ยมาร่วมในการ ตรวจจุดต่างๆที่เขาชี้ด้วยนะครับ
ว่ามีร่องรอยอะไรหรือเปล่านะก็จะทาบไปกับเขาเลยนะครับ
ท่านครับ แม้ว่านางสาวนอหนูเนี่ยเขาจะ รับสารภาพแต่พยานแวดล้อมพยานหลักฐานที่ตำรวจมีก่อนหน้านี้ นะครับผม
มันแน่นหนาพอที่จะเอาผิดได้ไหมครับ
วันนี้คือข้อมูลที่เรามีนะครับนะวันนี้เรามีข้อมูลทั้งพยานบุคคลมันคือมันเป็นพยานแวดล้อมทั้งหมดนะครับ
รวมถึงข้อมูล เรื่อง การเคลื่อนไหวของเขาทางโทรศัพท์นะฮะพิกัดของเขาในเรื่องของโทรศัพท์
ก็สอดรับกันทั้งหมดนะครับรวมถึงเรื่อง การรายงานของเครื่องจับเท็จนะครับ
ก็ยืนยันสอดคล้องกันว่านิ่มเนี่ยให้การโกหกตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับ
นะวันนั้นวันนี้พยานฐานเนี่ยเรามีพยานฐานที่เพียงพอนะครับ
ส่วนประเด็นสำคัญก็คือศพเด็กนะครับวันนี้เรากำลังไล่ค้นหาอยู่
ก็จะเริ่มทำการค้นหาในวันนี้นะครับหลังจากที่เราค้นหาไปแล้วใน
ก่อนแต่เป็นการค้นหาในวงกว้างนะครับ
เมื่อวันนี้เขารับเนี่ยให้เขาชี้จุดให้เห็นนะเรา
จะตีวงจากจุดนี้ไปนะครับค่ะ
ท่านคะช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยแม่เด็กระบุไหมคะ
ระบุระบุฮะเดี๋ยวคืออย่างนี้ในไทม์ไลน์เนี่ย
เรามีข้อมูลอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะต้องซักละเอียดจากเขาอีกทีหนึ่งนะครับ
คือวันนี้ผมการสอบสวนผมจะให้จบในวันนี้นะครับ
รวมถึงการแจ้งข้อเก่าหาด้วยนะครับ ครับผม ค่ะ

ท่านครับ โอกาสที่จะเจอน้องต่อเต่ามีมากแค่ไหนนะครับ

วันนี้ผมก็บอกว่าค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าหนึ่งหลายวันนะครับหนึ่งหลายวันแล้วนะครับ
แล้วก็อีกอย่างกระแสน้ำแรงนะครับ
เด็กเนี่ยแค่แปดเดือนเองนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเด็กอยู่ในแม่น้ำเนี่ยนะครับ
สัตว์น้ำเนี่ย ทั้งแพะทั้งอะไรเนี่ย
วันนี้การค้นหาแต่ยังก็ต้องทำเต็มที่นะครับ
แต่ถามว่ายากกว่ายากกว่าส่งผู้ใหญ่แน่นอนนะครับ